เพราะว่าคนจะรวยอยู่ดีก็รวยได้
คนแรกเป็นแม่ค้าสรรกำแพงรวยทะลุกำแพง

เออห้าใบสามสิบล้านฮะ
แม่ค้าร้านทำลวดอยู่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ถูกห้าใบสามสิบล้าน

แม่ค้ารายนี้บอกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากินแบ่งรัฐบาลมาจากร้านเจ๊ติ๋ม
พูดไปเถอะไม่รู้จักหรอกร้านเจ๊ติ๋มอยู่ไหน
ร้านเจ๊ติ๋มอยู่ตลาดไผ่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันนะฮะ
นี่คือรายแรกรวยทะลุกำแพงที่สรรกำแพงสามสิบล้าน
อีกรายหนึ่งเฮ้ยถนนทุกสายมุ่งสู่เชียงใหม่

ชื่อว่าคุณประกายเสาคำอายุสามสิบสามปี
เป็นคนงานเก็บลำไยอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพร้าวเชียงใหม่
กลายเป็นเศรษฐีใหม่เรียบร้อยแล้ว
ถูกสองใบสิบสองล้านแบบเหนาะฮะ
ขึ้นเงินเมื่อไหร่พี่จะเก็บไว้ทำไมล่ะวันนี้ก็ขึ้นเลย

ขยับต่อจากเชียงใหม่ไปอุดรธานี
ตาแดงทิพเนธอายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวอุดรธานี

ตาแดงบอกนี่ผมเพิ่งหย่าได้ไม่นานเองตอนนี้กลายเป็นพ่อม่ายนะ
ตาแดงพ่อม่ายเลี้ยงลูกสี่คนอดีตภรรยาเพิ่งแยกทางไป
จากนี้มาเนี่ยสิบสองล้านก็เข้าใจว่าตามสูตรเลย
หนี้ทำบุญแล้วก็จะเก็บทุนเอาไว้ไปให้ลูกหลานนะฮะ
และที่สำคัญคือตอนนี้อยากจะซื้อซุปเปอร์คาร์สักคันหนึ่ง

คุณทักเขาคุณไปทักตาแดงขยี้ตาอีกทีหนึ่ง
เออซื้ออะไรก็ได้วะที่มันขับเคลื่อนได้ก็แล้วกัน

ขยับต่อไปชนบุรีสาวหล่อโชคดีดวงดีเหลือหลายสิบสองล้านฮะ
สาวหล่อคือคนไหนสาวหล่อเห็นหน้าป่ะ

ชื่อชื่อสุพัตราอิ่มกมลเป็นสาวหล่อนะฮะ
มาพร้อมกับแฟนสาวคุณพิมชนกสุดตา
คบกันมา สอง ปีที่ผ่านมาก็ถูกรางวัลจิ๊บจิ๊บจ้อยจ้อยเล็ก ๆ น้อยๆ

ดวงสมพงษ์มากคือพอมาคบหากันเนี่ย
ไปแทงสลากินแบ่งซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลถูกเป็นประจำ

เหลืออยู่สองใบสุดท้ายในแผง

กูซื้อไปแป๊บเดียวมันเอาเอาใบใหม่มาวาง
แต่อันนี้ของจริงของจริงคือสองใบสุดท้ายจริง

กลายเป็นผู้ที่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล สิบสอง ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแสดงความยินดี

พาไปที่นี่ค่ะคุณผู้ชมมหาสารคาม ครับ
คนนี้เหมือนกันถูกสิบสองล้านเหนาะเลยนะคะ
เป็นครูสอนวิชาสังคมที่โรงเรียนนาเชือกพิทยาสัน
อำเภอนาเชือกนี่ค่ะครูหนุ่มนะคะ
คุณนัทพลหานสำโรงค่ะผู้โชคดีเขาบอกดีใจมาก
กอไก่ล้านตัวนะคะไม่คิดไม่ฝันว่า
จะเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บปั๊บรับโชค
ใบสองหกสิบสอง สิบสองล้านบาทค่ะ สิบสองล้าน
หลังจากที่ลงบันทึกประจำวันแล้วเดี๋ยวจะ
ไปที่สนามบินน้ำ ไปขึ้นเงินเลยนะคะ ไปขึ้นเงินเลย
โดนหักภาษีนิดหน่อยก็เหลือ สิบเอ็ด ล้านนิดๆเอาหน่านะคะหยวนๆนะคะ
จากมหาสารคามไปที่บุรีรำค่ะ
คุณผู้ชมบุรีรำประโคนชัยนี่ค่ะ
คุณเคียมมีพักดีอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะนี่รับไปหนึ่งใบหกล้านบาทนะคะ
ตัวเขาเล่าบอกว่ามีอาชีพทำนาแล้วก็รับซื้อของเก่านะคะ
เลขเด็ดงวดนี้ท่านได้แต่ใจใดมา
พี่รู้ป่ะไก่แจ้ไก่แจ้ที่เลี้ยงไว้

ไก่แจ้เพศเมียอายุสามเดือน
เลี้ยงไว้แล้วตอนที่ไปให้อาหาร
เหลือไปเห็นตัวเลขโผล่มาบนหลังไก่แจ้ อืม
ทำไมไม่บอก จะมาออกข่าวเช้าหัวเขียว ฮะ

เลขสามห้าหลังไก่แจ้
คุณลุงเคียมแกก็เลยบอกว่า
เออตั้งใจเลยตั้งใจมากว่าจะเอาสามห้าเนี่ยแหละไปหาซื้อลอตเตอรี่
พอดีมากพี่ดวงคนที่จะโดนคนจะถูกอะ
พ่อค้าขายลอตเตอรี่เดินผ่านหน้าบ้าน
ดูสิพอเหมาะพอเจาะดีพอดีเลยนะ

แกบอกว่าซื้อใบเดียวนะเอาจริงนะ
เลขท้ายรางวัลสองตัวเท่านั้นแหละ

แล้วเนี่ยมาถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ดีใจมากเลยนะคะ
แล้วจะเอาเงินไปไหนใช้หนี้ก่อนเลยค่ะ
แล้วก็ที่ที่เหลือก็จะถ่ายที่นาคืนมานะคะ
ส่วนเงินที่เหลือจะเก็บไว้เป็นทุนให้กับครอบครัวต่อไป
อ่าแหมยังไม่หมดสมุทรสาคร

นี่ก็เป็นผู้โชคดีจากกระทุ่มแบนนะคะเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงแบบนี้
เขาเล่าบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ

ตเตอรี่งวดนี้ก็สั่งซื้อจากไลน์ผ่านเพื่อนที่เป็นแม่ค้าประจำ
แล้วบอกว่าไงรู้ป่ะเจาะจงเลยว่าต้องเอาเลขเก้าสามห้าเท่านั้น
ช่วยหาให้หน่อยเก้าสามห้าเห็นหรือยังว่าเลขได้มาจากไหน
ทะเบียนเลยฮะ ทะเบียนรถแล้วรถคันนี้เพิ่งซื้อมา
ได้ประมาณ สองสาม เดือน แล้วเนี่ยค่ะเพิ่งเปลี่ยนเป็นป้ายดำแบบนี้
แล้วตั้งใจซื้อมาทั้งหมดสิบใบมีใบหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ก็เลยปุ๊บปั๊บรับโชค หก ล้านบาทนะคะแล้วครั้งนี้เนี่ยก็จะใช้
ใช้หนี้ก่อนเลยแบ่งเงินทำบุญนะคะส่วนที่เหลือ รุ่นนี้สวยนะ
เก็บไว้เป็นทุนให้กับลูกสาวนะจ๊ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย นะคะ คุณผู้ชมบอกว่า
ให้อ่านข่าวคนที่ไม่ถูกบ้างอันนี้ถ้าพี่ต้นเอามาออกเนี่ย
ผมว่าอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งไม่รู้จะอ่านหมดหรือเปล่า

ดูผายมือมาทางนี้เฉยเลย มันสะท้านหัวใจ นะฮะ